แม่บ้านประจันบาน
หิวหิวแล้วอะหิวนี่มันเที่ยงแล้วเขาหิวอะ
ไม่ต้องห่วงกำลังจะพาไปอยู่นี่ไง
ขอบอกว่าร้านนี้มันจนหยุดไม่อยู่

คือหมายถึงร้านร้านนี้มันมีถั่วใช่ป่ะ

อ้าวก็ร้านนี้มันมีถั่วพอเรากินถั่วเราก็เคี้ยวมัน
มันมันมันมันกินแล้วมันก็หยุดไม่อยู่ไง

จริงแล้วเนี่ยคณะต่างคนซื้อไปเล่นนะ

แอว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมไปหามิ้นเลยดีกว่าค่ะ

คาเฟ่นั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าข้างในเนี่ยจะ chic chic cool cool ขนาดไหนตามมินมาเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะมินก็นั่งอยู่ในร้าน Row House Cafe แล้วค่ะ บรรยากาศนะคะเก๋มากๆเลยค่ะ
เหมาะมากๆเลยสำหรับใครนะคะที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็แชร์แชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ
และเมนูของอร่อยหลักสิบที่มิ้นจะแนะนำในวันนี้นะคะ
บอกเลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยเด็ดมากๆ

มิ้นนะคะ ก็คือเมนูของอร่อยหลักสิบนั่นเอง
เดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
กับข้าวยำไก่ไข่ข้นนั่นเองจานนี้โอ้โหหน้าตาน่าทานมากๆ
ราคาเพียงแค่ เก้าสิบแปด บาทค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคือรสชาตินะคะของตัวยำไก่เนี่ย
มันแบบแซ่บแล้วมันแบบถึงรสถึงเครื่องมากเลย
และบวกกับไข่ข้นที่แบบนุ่มๆนะคะจานนี้ถ้าสมมติว่าใครที่แบบหิวหิว
มาซัดจานนี้มินเชื่อว่าต้องติดใจแน่นอนค่ะ
อะยังไม่หมดนะคะสำหรับของคาว
มาต่อกันที่จานนี้เลยค่ะสำหรับใครที่ชอบแนวแบบว่า
ออกฟิวชั่นหน่อยเนอะเอออันนี้จะแบบว่าอินเตอร์มาหน่อยเป็นสปาเกตตี้ซอสไก่จานนี้นะคะ
ด้านบนเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเป็นซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีไก่ค่ะ
จานนี้ราคาเพียงแค่ แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ
อืมคุณผู้ชมค่ะ ใครที่เป็นคอสปาเกตตี้แนะนำเลยค่ะจานนี้

มันไม่ได้มีความเปรี้ยวอย่างเดียวแต่มันแบบเปรี้ยวหวานกลมกล่อมค่ะ
มาบวกกับเส้นที่เหนียวนุ่มนะคะ มันแบบโอ้ยมันลงตัวมากอะคือแบบมันฟินมากเลยค่ะ
สำหรับจานนี้ราคาเพียงแค่ แปดสิบเก้า บาท หมดของคาวไปแล้วจ้า
มากันที่ ของหวานก่อนละกันเนอะนี่เลยค่ะ
อันนี้เนี่ยนะคะคือเค้กส้มนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ
นี่ค่ะ แล้วด้านข้างเนี่ยนะคะเขายังมีราดซอสส้มด้วย ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะแบบว่า ทานซอสส้มเพิ่มก็นี่ปาดซอสดูนะคะ
ก็จะมี layer เป็นแบบนี้นะคะนะสีสันน่ารักน่าทานมาก
มันเป็นเค้กส้มที่ไม่ใช่แบบว่าออกแบบส้มเปรี้ยวนะ แต่ว่ามันกลมกล่อมกลิ่นส้มเนี่ยมันหอมหวานแล้วบวกกับเนื้อเค้กที่แบบเนียนนุ่มหนา แล้วก็ราดกับซอสส้มคือมันแบบเข้ากันมากเลยค่ะสำหรับจานนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้น มาถึงเครื่องดื่มกันบ้างค่ะ อันนี้เนี่ยนะคะคือ
ชาเขียว mint choc chip อ่ามีทั้งชาเขียวมีทั้ง choc chip นะคะ
แก้วนี้ราคาเพียงแค่ แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ โอ้โหดูดิ
คือแบบว่าดูดไปคำใหญ่มากแล้วรู้สึกถึงความ fresh น่ะ
มันแบบสดชื่นมากๆเลยอะคุณผู้ชม แล้วอย่าลืม signature ของทางร้านนี้ถ้าใครมานะคะ
ต้องสั่งนี่เลย Roll House Coffee นั่นเองค่ะ
ด้านบนเนี่ยนะคะเขามีการโรย crumble ไว้ด้วย เดี๋ยวเรามาชิมดีกว่า
คอกาแฟห้ามพลาดเลยนะเออ
หอมมากเลยคุณผู้ชมอันนี้น่าจะเป็นแบบเอ่อใครที่ชอบแบบหวานๆออกแนวลาเต้หน่อย
แต่มันไม่ได้หวานมากเพราะว่าด้วยตัวกาแฟเนี่ยมันมีความเข้มข้นหอมแล้วก็นุ่มมากๆนะคะ
ใครมาเนี่ยต้องสั่งเลยนะคะกับ Row House Coffee ค่ะ แก้วนี้นะคะ ราคาเพียงแค่
ก็คือเมนูของอร่อยหลักสิบ

ร้านนี้นะคะ บรรยากาศนะน่านั่งมากๆ

อะแต่ตอนนี้เวลาหมดลงแล้ว
สัปดาห์หน้าค่ะมิ้นจะพาคุณผู้ชมนะคะ
ไปหาที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบกันที่ไหน

แต่ตอนนี้ขอจัดการของบนโต๊ะก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย

เพราะบางทีไปหัวหินนึกไม่ออกว่าจะไปไหน

ใครที่อยู่ใกล้หรือว่าจะไปเลยก็ได้นะ
ไม่ไกลเลยนะคะหัวหินร้อยหกเอง
แต่ว่าวันนี้เนี่ยหมดเวลาของแม่บ้านประจันบานรุ่นจิ๋วอย่างเราแล้วนะคะ
กลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวันจันทร์แล้วก็อังคารค่ะ
ส่วนพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยเจอเจ๊ใหญ่สองท่าน
พี่อ๋อมแล้วก็พี่ไอซ์นั่นเองในเวลาเดิมตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
และยังไงนะคะก็ต้องฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ

สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ